วิกฤตต่างเราก็จะมีเรื่องดีเกิดขึ้นแบบนี้คุณผู้ชม
เพราะว่าหลายคนเจอผลกระทบจากโควิดสิบเก้ากันเยอะ

คนในวงการบันเทิงเองนี่ก็น่าเห็นอกเห็นใจเหมือนกัน
เพราะว่าคิวงานก็เลื่อนคอนเสิร์ตก็เลื่อน

หนึ่งในนั้นที่โดนผลกระทบหลักเลยก็คือพี่จอยชวนชื่น
อารมณ์ดีนะปกติแต่ช่วงนี้ค่อนข้างเครียดนิดนึง

บอกว่าพิษโควิดสิบเก้าเล่นงานซะแล้ว
ทำเอางานในวงการบันเทิงสะดุดไปเลย

เธอเป็นแม่ค้าขายของตามตลาดนัดแล้วเธอก็ชอบด้วย
แต่ช่วงนี้ยังไงมันไม่มีคนมาอุดหนุน
มีแต่แม่ค้าเพราะว่าไม่มีคนกล้ามาซื้

เจอแบบนี้พี่จอยเลยโอ้ยบอกได้แต่ทำใจ

เรื่องของการขอประนอมหนี้บ้านเอาไว้ก่อนเลยนะ
ก็มีกุ้มใจมันมัน ทั่ว ทุกคนนะคะ
ถ้าถามว่าอุ๊ยฉันสบายใจก็คงไม่ใช่
ถามว่าทีนี้ต่อไปเราจะต้องทำยังไง
มีคิดหนทางว่าแล้วต่อไปเนี่ยถ้าเราไม่ได้ทำงานเลย

แล้วค่าบ้านล่ะค่ารถล่ะ

ช่วงโควิดเนี่ยที่เราจะไม่ต้องจ่ายเนี่ย
เราจะได้เก็บเอาไว้เพื่อไปทำอย่างอื่น
ซื้อของหรือจะต้องทำอะไรที่กักตุลอาหารเอาไว้
เพราะเรามีคนแก่มีแม่อยู่สองคน
แล้วก็ต้องมีลูกสาวอีกแล้วมีคนในบ้านอีกอะไรอย่างนี้
ก็ต้องต้อง คิดว่าจะต้องทำอะไรต่อไป

เรื่องของการประนอมหนี้เนี่ยเดี๋ยวเรารอติดตามข่าวกันอีกครั้งหนึ่งเนาะ